เรื่องของขโมยขโจรก็ต้องฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
ขโมยอะไรแปลกมันก็มีเยอะเราเคยเห็นกันแล้ว
อะไรบ้างถังแก๊ส รองทงรองเท้า กระมงกระมัง
ถุงปุ๋ยบางทียังเอาไปเลย ข้าวสารยอด
สารก็เอาไปด้วยนี่เจออีกแล้ว
มาขโมยอะไรรู้ไหมป้ายหน้าร้าน
เปิดร้านชื่อเดียวกัน
ไม่รู้ว่าอยู่เนี่ยมาขโมยเดี๋ยวดูนะ

คือรถของผู้ที่มาก่อเหตุ
คนร้ายมีสองคนมีผู้ชายกับผู้หญิง
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ขับรถกระบะคันนี้มาลักษณะมันเป็นกระบะแต่งนะครับ
คุณผู้ชมครับด้านท้ายเนี่ย
บรรทุกบันไดเหล็กมาหนึ่งอัน
เตรียมมาพร้อมคือกลางบันได
ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปปลดเอาป้ายโฆษณาออกครับ
เหตุการณ์เนี่ยอยู่แถวบริเวณสายถนนจักรพรรดิซึ่งบริเวณนั้นน่ะ
เขามีร้านขายไข่อยู่เนี่ยร้านนี้ร้านขายไข่เนี่ยแหละครับ
คนร้ายสองคนลงมา เอาบันไดลงมากางปั๊บ
ปีนขึ้นไปแล้วปลดเลยไอ้ป้ายไวนิวอะ
ที่ลักษณะคล้ายเหมือนเป็นป้ายโฆษณาป้ายร้านอะไรแบบนี้นะครับ
ปลดออกหมดเลย ไม่ใช่ผืนเดียวนะ ไม่ใช่
หลายผืน คือลักษณะมันก็อาจจะไม่ใช่ป้ายร้านก็ได้
อาจจะเป็นป้ายที่แบบว่าเขาเอาไว้บังแดดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นป้ายไวนิวอะเออ
ที่เขาติดไว้ตรงร้านคือมันต้องมีประโยชน์แหละ
ไม่งั้นเขาไม่ไว้ตรงนั้นหรอกค่ะคือปลดออกหมดเลย
แล้วเอาไปไว้ตรงท้ายกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป
ช่วยเก็บให้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ไปถามเจ้าของร้านดิ
เขาจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จริง
ถามเจ้าของร้านคือนางวันดีเดียวตระกูลวัดอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของร้าน
เล่าว่าช่วงเช้าหลังวันเกิดเหตุนะได้มาเปิดร้านขายของตามปกติ
รู้สึกเลย โล่งจัง มันแปลกๆมันโล่ง
เปิดร้านโล่งจัง เอ้าเงยหน้าขึ้นไปดูป้ายไวนิว ดูสว่างสว่าง
ที่เรามีไว้ข้างบนเพื่อบังแดดเห็นไหมอย่างที่ผมบอก
เอาไว้บังแดดจริงหายเกลี้ยงเลย สว่างเลยทีเนี้ย
ผืนครับ เยอะขนาดนั้นเหรอเนี่ย
อย่างนี้ไอ้ป้ายเนี่ยที่มันมีแบบโฆษณง
โฆษณาที่เขาเอาไว้ให้ร้านค้าทั่วไปใช้ประโยชน์

ไม่แน่อาจจะเอาไปขาย ได้ไม่งั้นไม่มาปลดหรอก เออ

ก็เลยเนี่ยแหละครับเจ้าของร้านให้ลูกชายไปเปิดดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ของฝั่งตรงข้ามร้านนะเราจะได้เห็นชัดๆว่ามัน เกิดอะไรขึ้น อืม
ก็เจอคนร้ายสองคนที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพไปนะครับ
เจ้าของร้านคุณวันดีบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรหรอกเพียงแค่อยากจะนำเรื่องราวมาแชร์เตือนภัยกัน
เพราะบุคคลตามภาพในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไปก่อเหตุลักษัพอย่างอื่น
ที่อื่นและสร้างความเสียหายมากกว่านี้ก็ได้
อยากให้คุณตำรวจหรือว่าใครต่อใครได้ดูเอาไว้นะครับ
จะได้ระวังภัยกันแต่ยังไงซะผมแนะนำแล้วกันนะ
ไม่ว่าอะไรจะหายเล็กน้อยแต่เราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เป็นไปได้ถ้ามันไม่ลำบากเกินไปไป แจ้งความเถอะครับแจ้ง ความ
ค่ะ จะได้เตือนกันนะคนร้ายก็จะได้ไม่เหิมเกลิม